น้ำใจที่หลั่งไหลให้กับประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ

พาไปที่จังหวัดกาลสินที่นั่นเจอคนใจดี
แจกเป็นคันรถ
โอ้โหไปขนมามาจากไหนเยอะแยะล่ะเนี่ย
มะม่วงมหาชนกจากไร่สดเลยครับ

ว้าวตันเลยนะหนึ่งตันอะ

ประมาณสักห้าร้อยกิโลกรัม

ให้เหล่าพยาบาลแพทย์บุคลากร
ทุกคนแล้วฮะบุคลากรที่เกี่ยวกับการแพทย์นะฮะ
ที่โรงพยาบาลยางตลาด

ถุงหนึ่งมีเยอะไหม

คุณดูนะมะม่วงมหาชนกลูกใหญ่เลยนะ
ลูกใหญ่แล้วไม่ได้ลูกสองลูก
เป็นสิบลูกเนี่ยคุณดูในถุง นี่แล้วนอกจากนั้น โอ้ยใหญ่
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นี่นี่นี่ ปลาทู นี่ไงปลา เขาแจกปลาอะไรคะ ปลาทูที่
เล่านี่มันปลานิล ปลานิล ปลาทูยังไง บอกว่าปลาทู ปลาทู เพราะมันสองตัวปลาทูไหมล่ะ ปลานิลทู เงียบกิ๊บ
งั้นไปดูที่ปานินดีกว่านะครับ

นินสองตัวเขาแจกให้กับทุกคนเลย

ได้ทั้งปลานินกลับไปแถมมะม่วงอีกต่างหาก
โอ้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ที่ส่งให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ